ในป่าในเขาบางทีเราก็ชอบไป

ไม่มีคำว่ายศไม่มีคำว่าตำแหน่งนะจะบอกให้

แบ่งเป็นสองถุงแล้วก็สองคนช่วยกันแบกขึ้นไป
ไปจังว่ากัน เพราะมีหัวหน้าในป่าในเขา

เดี๋ยวออก จากป่า ค่อยว่า กัน แบ่งเป็นสองถุงแล้วก็ สองคน
ถ้าไม่ยอมยกเดี๋ยวอยู่ในป่าตลอดไป
หมกป่านะแต่เอาจริงนะออกจากป่าแล้วจะทำหน้ายังไง
ที่พูดไปทั้งหมด
คือเรื่องของเรื่องก็คงจะสนิทชิดเชื้อกัน

แต่จริงนะครับเวลาเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปในป่าในเขาเนี่ย

มันเป็นคำพูดเปรียบเปลยเท่านั้นเองว่า
ในป่าในเขาไม่มียงไม่มียศ
แต่ทุกคนพร้อมทำหน้าที่ของตัวเองไง
ใช่นี่ไงก็ช่วยกันแบกช่วยกันหามไป

ไปแล้วลืมไปแล้ว ใครเป็นคนพูดใครเป็นคน
ทำไม่มีเออ